แต่ถ้าหากว่าอยู่สี่แยกมีรายได้เหมือนกันนะคุณได้เหรอ
คุณจะขายพวงมาลัยจะขายกล้วยแขกก็แล้วแต่แต่ว่าพ่อหนุ่มคนนี้เออ
เขาขายใบนี้ค่ะ อ่ามาแล้วจ้ามาแล้วซื้อไหมจ้าซื้อไหมจ้า
อะไรอะ เฮ้ย กระท่อมจ้า มันจะแบกกลับบ้านยังไงแล้ว
ไม่ใช่กระท่อมเถียงนา กระท่อมที่ว่าคือใบกระท่อมพืชกระท่อมเนี่ยสี่สิบใบร้อย
ฮะสี่สิบใบร้อยบาทคุณหารซิตกใบละสี่บาทใช่ไหม
ก็ราคาดีเหมือนกันนะขายอยู่ไหนขายอยู่ที่สี่แยกโชคชัยถนนสองสองสี่
พี่คนนี้นะคะเขาบอกว่าเดินขายอยู่บริเวณสี่แยกนี้มานาน
แล้วก็ได้รับผลตอบรับดีมากคือหลังจากที่คุณจงรักชินรัฐเจ้าของร้านเอ็มทีผลไม้บอกว่า
รัฐบาลได้ปลดล็อกใบกระท่อม
จากการเป็นยาเสพติดก็เลยรับใบกระท่อมจากภูเก็ตมาขาย
ปกติเนี่ยขายผลไม้อยู่แล้วก็เอาใบกระท่อมมาขายด้วย
ปรากฏว่าลูกค้าตอบรับดีมากเพราะว่ากระแสมาแรงไงคะ

ใบร้อยบาทเอาหนึ่งร้อยหารสี่สิบตกใบละสองบาทห้าสิบ
เอาเหรอคะที่ฉันหารผิดใช่ไหมขออภัยอุ้ยถูกมาก เออแต่ว่าเขาไม่ได้ขายแค่เป็นแบบขายปลีกเท่านั้นนะ สองบาทห้าสิบ
บางคนอยากจะชั่งกิโลขายก็มีเหมือนกันนะคะเป็นกระท่อมก้านแดงขายกิโลกรัมละแปดร้อยบาท
ส่วนก้านเขียวเนี่ยคือกิโลกรัมละห้าร้อยบาทสังเกตตรงก้านใบมันมีก้านเขียวกับก้านแดง
แดงจะแพงกว่าส่วนการทานนี่นะทางคุณจงรักก็บอกเหมือนกันว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะทานจริงก็ต้องทานให้พอเหมาะพอดีนะอย่าได้ทานหูเป็นล่ำเป็นสรรทานไม่รู้จักหยุดจักหย่อน
เออ ไม่งั้นก็เขียวกันละทีนี้ เพราะว่าบางทีเนี่ย มันกินเยอะคล้ำเนาะ ตัวจะคล้ำผิวจะคล้ำขึ้นแล้วมีผลต่ออวัยวะอื่นๆด้วย จริง
กินพอมีเรื่องมีแรงสู้งานอืมแล้วกันคุณผู้ชมก็เตือนกันไว้ตรงนี้แต่ว่าเรานำมาเสนอก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องของอาชีพที่ก็สามารถทำเงินได้เหมือนกัน ครับ